เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่น
เจ้าแปรไป หัวใจเหมือนถูกปืน
แทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม
จากไร่ไปหาเงินตราชั่วชม
วิมานพี่ลมลืมสัญญา สายัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกของนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเราคุณปูร้องเสร็จไปแล้วเป็นไงบ้างคุณปู

กดดันไม่ได้ร้องเพลงมานานอย่างนี้

ก็ ตั้งแต่ป่วยมาก็ไม่ได้ ไม่มีอารมณ์ร้องเลยไม่อะไร ไม่มีอารมณ์ร้องกันเลย
เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่จะเปิดประเดิม
ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้เกมจะดำเนินต่อไปอย่างสวยงาม
เพราะว่าตัวช่วยยังอยู่แล้วพี่ปูต้องการเงินไปสู้ชีวิตกับคุณแม่

นี่คือเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณปูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะสำเร็จค่ะถูกต้องค่ะ
นอกจากสำเร็จแล้วนะคะยังรับเงินไปแล้ว

และเพลงที่หนึ่งที่สำเร็จไปนะครับรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
นั่นก็คือเพลงสัญญาเมื่อสายันจากสัญญาพรนารายนั่นเองครับ

แม่ได้หนึ่งล้อแล้ว

เราก็ใช้ล้อข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งเท่ากับรถคันนั้นมีสี่ล้อ
ไปทำมาก็สองหมื่นบาท
ต่อไอ้ต่อล้อไปเนี่ยนะฮะ ตอนนี้

ดีใจมากครับ มันไม่มีบรรยากาศอย่างนี้มานานมากละ อืม
มันกระตุ้นหัวใจเนอะมันดีกว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจที่ติดอยู่ตอนนี้ไหม

อย่าเพิ่งฮะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ดูจากบุคลิกดูจากการพูดกัญจาแล้วคุณปูเนี่ย
เป็นคนขี้เล่นนะเป็นคนที่มีมุกตลก
แล้วอยากรู้ว่าก่อนที่จะเครียดคุณปูทำงานอะไร
เดิมทีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมก็อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยครับ

ก็อยู่กับพี่ลงนะครับ
คุณจตุรงค์ ไม้กินเผ็ดค่ะไม้กินเผ็ด

ก็คือเป็นคนในแวดวงวงการบันเทิงเรานี่แหละครับผม
บางทีก็ออกไปเล่นหน้าเวทีบ้าง
เป็นตัวเสริมเขาเวลาที่สมมุติว่าจะมีมุกว่า
ตัวเล่นทะเลาะกับนักดนตรีอย่างเงี้ย อ่าบางที อ่า

กูก็เล่นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย

ค่ะ

ไม่รู้ว่าพี่อมอมบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ย

ฝากบอกไปทางคุณจตุรงค์ด้วยนะฮะ

เหงากันนี่มีปล่อยมุกให้คุณแม่

เล่นอะไรกับคุณแม่ดาวบ้านดอนทำได้ไหมปกติ
ตลกรุ่นเก่านี่ต้องดาวบ้านดอนได้ เฮ้ยรู้ได้ไง

ถ้าดาวบ้านนอนต้องร้องเพลงได้สิ หอมดอกผักขยง ยามฟ้าแรงนำยงมา แอบแอบเขียดจะนา
ร้องยามฟ้าฝน ร้องผิดค่ะตกรอบกลับบ้านเลยค่ะ

สนุกกับคุณแม่ทั้งวันอย่างนี้เลยไหมไม่กลับไปที่มุมเศร้า
ก็กลางคืนนอนคุยกันเดี๋ยวเขาก็จะเอามุกงัดอะไรหมดมา
มา ไม่ไม่ไม่งัดเลยเหรอ
ก็เอามุกเก่าๆที่เขาเคยเล่นนะคะแบบก็เออพลอยขำไปด้วย

คนเราได้หัวเราะแล้วมันก็ มันก็สบายอะ

ชีวิตก่อนเกิดเรื่องที่เป็นโรคอะไรมันมีความสุขมากนะคุณปูใช่ไหม

แต่ตอนนี้ ชีวิตมันเหมือนเล่นละครเหมือนแกล้ง

ทำให้คุณปูไม่สามารถที่จะดูแลคุณแม่ได้อย่างนี้
ทีนี้อยากจะถามว่าแล้วคุณแม่เคยบ่นอะไรกับคุณปูบ้างไหม
บ่นน้อยใจว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยต้องมาดูแลปู
เคยได้ยินจากปากคุณแม่บ้างไหมพี่ปู
คือพูดว่า แม่ยอมเหนื่อยแต่ขอให้ลูกให้ทำใจดีๆ

แต่ก่อนผมยอมรับว่าก่อนหน้านี้ ผมหงุดหงิดมาก
บางทีจะเหวี่ยงใส่แม่บ้าง อะไรแม่บางทีแบบครับ
ด้วยความที่เราเคยทำงานได้แล้วอยู่เราทำไม่ได้
ผมเข้าใจคนที่เคยหาเงินให้ครอบครัวได้แล้วมันได้มันงุดหงิดแน่นอน
เครียดครับ ก็เลยว่า ขอโอกาสตรงนี้ว่ากลับขอโทษแม่ครับขออภัยแม่ ค่ะ
จิตใจแม่ทำให้แม่ต้องเสียใจ ว่าต่อไปนี้คำพูดเหล่านั้น
ความรู้สึกอย่างนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว
ค่ะผ่านมาแล้วเป็นบทเรียนค่ะพี่ปู

เราก็จะตั้งต้นกันใหม่
แล้วก็ทำสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ต่อกันและกันนะ

ให้กำลังใจทั้งดูแลบีบยาสีฟัน
ทำทุกอย่างให้พี่ปูทั้งหมดเลย
ไม่เคยบ่นว่าเหน็ดเหนื่อยแม้แต่คำเดียว

จะทำอย่างเต็มที่เพื่อคุณแม่เช่นกัน

เอาล่ะตอนนี้จะมาถึงเพลงที่สองนะพี่ปูนะ

เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
ไม่ธรรมดานะอินโทรเพลงที่สองเนี่ย
ฟังดูแล้วเก่ามากนะ

พี่ปูคะฟังไปแล้วเป็นไงบ้างคะพี่
Intro มันสั้นมาก แล้วก็

พอจะเดาได้ไหมคะว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร?
น้ำตา ลาไซ

เพราะว่าทางเป๊กเองเนี่ยฟังแล้วก็ยังงงอยู่

ถึงมั่นใจก็ใช้ตัวช่วยได้นะครับ

แต่ถ้าพี่ปูมั่นใจสบายใจที่จะเล่นโดยที่ไม่ใช้ตัวช่วย
ทางเราก็โอเคค่ะพี่ปู

สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
คุณปูจะสู้หรือจะหยุด

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

ไม่ใช้ค่ะ พี่ปู สู้นะคะ

ทำให้เต็มที่นะคะวันนี้คนดูอยู่

และคนที่สำคัญในชีวิตของพี่ปูดูด้วยความหวัง
ดูด้วยความรัก
ดูด้วยความเห็นพี่ปูเป็นฮีโร่ของแม่เสมอ

ถ้าพร้อมแล้วมาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้

บุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอ
วลนาง

พนาตามหาหมดทาง
เจ้าทิ้งสัญญาหรือนางที่อ้างวาง

แม่เอ่ยใหญ่เฉยให้
ช้ำวิญญา นวลน้อง
ไม่มา ยิ่งพา

หรือเจ้า เขาไพรบังไว้ซ่อนชม
ข้าขอจอมไพรพนม ยอมสิ้นลมบวงสวงจอมไพร
เทพารักษ์ร่มใสสาขา
อุ้มสมพานางน้องมา
ให้ข้าเถิดนะพระไสย
มีน้ำตาข้าหลังรินจากใจ
ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา
ขอหนุนตักนางจนสางอรุโนไทย
เส้นสวงแด่ปวงเทวา
คอยเจ้าแม้เงาไม่เห็นเจ้ามา
ที่นี้มีเพียงน้ำตา
ลิ้นรังลารากไม้ไส้งาม